คุณผู้ชมไปต่อกันที่บ้านนี้ดีกว่าบ้านเบิ้ลปฐุมราชนะคะ
หลานสาวของเขาน้องมินตากำลังน่ารักเลยคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดทำข้อตกลงสำคัญกัน
งานนี้คนฟังยังต้องปวดหัวเลย
จะเอาจังใดเนาะไปฟังน้ำกันค่ะในช่วง

งานเข้าแล้วจ้า
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เมื่อน้องมินตราหลานตาฮักแพงของเบิ้ลปทุมราชเพิ่น
ขอยืนยันคำตอบเดิม ว่าสิเฮียนหนังสือหรือสิเลือกมีผัว
บอกเลยคำตอบหลานรักเล่นเอาลุงเบิ้ลไป
บ่เป็น พาราต้องเข้าจากเบิร์ดแผงละมั้งลุงเบิร์ด
พี่ตาลุงมาแล้ว

เอาผัวหรือสีเลียน สีเลียนหรือเอาผัว เอาผัว เอาผัว

อยากให้มินตาคุยกับนักข่าวเรื่องที่พูดไปเมื่อช่วงช่วงเช้าที่ผ่านมา

คือเราคุยกันแล้วนะครับคุณมินตาว่าเราจะเปลี่ยนแปลงใหม่

ผัว โอ้โห ไม่เข้าใจค่ะ
เรียนไปก็ปวดหัวมีผัวดีกว่า
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้นะคะคนสวย

ก็ลุงเบิ้ลชอบแกล้งหลานดีนัก
เจอหลานแก้เผ็ดว่าวหน้านิ่ง
สิเฮ็ดจริงอยู่บ่เออเอาคืนลุงเบิ้ลไปบ้าง
ป๊าดถึงกะวาวบ่ถึก
เบิร์ดคำสิเวาเดอีหลาคำแพง